ถ้าหนูย้อนเวลากลับไปได้สัก

เป็นการเอาออกไปไว้นอกห้องค่ะ
หรือไม่ก็ไล่เขาออกไปตรงเลยดีกว่า

หมดความอดทนกับจุดนั้นจริงๆค่ะ
หนูก็ อยากให้มองนะคะ
ถ้ามันไม่มีเงื่อนงำหรือมันไม่มันไม่มีเรื่องราวอะไรอะ
หนูก็คงจะไม่บันดาลโทสะหรือว่าโมโห